เขาเชียร์เมซี่อยู่แล้วครับก็อยากให้อาเจนได้แชมป์
แต่ทุกอย่างมันพลิกล็อกได้หมดนะครับแต่ไงก็อยากให้เมซี่ได้แชมป์สักครั้งหนึ่ง
ซึ่งสุดท้ายมันก็เป็นอย่างนั้นนะครับว่าเข้าไปชิงแล้วเดี๋ยวดูว่าจะเป็น
แบบที่เจต้องการหรือเปล่านะครับ
ส่วนคนที่น่าจับตามองในบอลโลกครั้งนี้ก็คือจู๊ดเบลลิงแฮมครับ

ซึ่งแม้ว่าอังกฤษจะแบบไปไม่ถึงฝันนะครับ
แต่อนาคตของจูดเบลลิ่งแฮมเนี่ยไปได้ไกลแน่นอน
ส่วนเป้าหมายนะครับในรูการ สองพันยี่สิบสาม เมซี่
ชนะทิพย์ก็จะมีความมั่นใจนะครับ
มีไทยเจอไต้หวันในหนึ่งเกมนะครับในวันนี้ครับช่วงเวลาสองทุ่มครึ่งนะครับ
ก็มีมาโนโพลกิ้งหัวหน้าผู้ฝึกศรแล้วก็ชันนรงค์พรมศรีแก้วนะครับ
มาโน่บอกว่าเป็นเกมสำคัญนะครับในการเตรียมทีม
ใครที่ไม่ได้ลงในเกมกับพม่าเนี่ยจะได้โอกาสในเกมนี้
เพื่อทดสอบแนวทางก่อนจะลุยศึกชิงแชมป์อาเซียนนะครับ แล้วก็รีซอร์
ธีรเทพวิโนไทยครับจะเล่นเกมอำลาทีมชาตินะครับ
ก็คุยกับรีซอร์แล้วว่าอาจจะเป็นตัวจริงเลยให้ลงเล่น
แต่ว่าขอให้เวลาเพียงแค่สิบสี่นาทีตามหมายเลขของเขานะครับ
เพื่อรับเสียงปรบมือจากแฟนบอลทุกคน แล้วก็บอกกับลีซอร์นะครับ
บอกในทีมไปเลยว่าทุกคนนะครับต้องเล่นเพื่อรีซอร์
แล้วรีซอร์มีเวลาสิบสี่นาทีในการยิงประตูถ้าเกิดยิงประตูไม่ได้
ภายในสี่นาทีถูกเปลี่ยนตัวออกปรเมฆอาจวิไลลงไปแทนเมื่อไหร่
รีซอร์นะครับจะต้องเลี้ยงกาแฟทั้งทีมเลยครับ
จากนั้นครับทีมไทยลงฝึกซ้อมนะครับเน้นไปที่แผนการเล่น
ทดสอบนักเตะใหม่แล้วก็ให้โอกาสนะครับ
แข้งที่ไม่เล่นจากเกมแรกลงแน่นอนประเมศอาจวิไลครับ

ที่จะลงเล่นแทนธีรเทพวิโนไทยแล้วก็จะทำหน้าที่ตามที่โค้ชสั่งมาให้ดีที่สุด

ที่ธรรมศาสตร์สเตดียมเจอกับไต้หวันหนึ่งเกม
ก่อนจะเล่นอาเซียนคลับนะครับ